เหยียบดินเป็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ได้หมักดินทิ้งไว้ข้ามคืนแล้ว
ซึ่งจะเรียกขั้นตอนนี้ตามที่คนสมัยก่อนบอกต่อต่อกันมาว่า
เหยียบด้วยเท้าคัดด้วยมือ
ซึ่งเริ่มจากการจกดินหรือตักดินมาใส่กระดานเป็นการคลุกเคล้าดินก่อน
แล้วจึงใช้เท้าในการเหยียบนวด
ขณะเดียวกันก็จะใช้มือสำหรับการคัดกรวดทรายทิ้งไปทำสลับกันเช่นนี้จนเหยียบดินได้ที่
คือสามารถนำดินไปปั้นขึ้นรูปได้ง่ายไม่บิดเบี้ยว
จึงจะถือว่าเหยียบดินได้ดีมีคุณภาพ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน